อยู่กับใครมันจะกลายเป็นลูกหมูกำพร้า
ทำไมไม่คิด ไม่คิด เอ๊ เอาให้ อ้าวอ้าวเฮ้ย เอาพี่ตีสวัสดีพี่ แปดหลานสาว ยังอยู่ไม่ไปไหนกัน

อยู่ตรงนี้เลยเนี่ย นี่หายไปไหนมาลูกค้าถามหาตลอด

มาไม่ได้อะสิ ติดอยู่ประมาณสองอาทิตย์ก็หาทางออกไม่ได้ก็ ติดอยู่ในป่า
อาทิตย์ แล้วทำไงพี่ สองอาทิตย์ ก็เดินไปจะออกทางไหน
ไปเจอทาซาน เออโชคดีเจอทา เฮ้ย

มีดปักตรงนี้เลยนี่มีดปักปักแล้วก็นั่ง เวลา ปักไว้ทำไมอะ

ไปปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ แวะกินเนี่ย ไอ้ จริงอะ นี่พี่ติเขาเข้าป่ามาเอาพี่ตี เอาปะและอย่างนี้
จะมาให้เขาทำกฎหมายใหม่เพราะเดี๋ยวนี้คนเราชอบเอาสัตว์มาทารุณ

ไม่ได้คิดมากคิดดูดิกบอยู่ดีเอากบมาเหลาดินสอ เอากบมาเหลาดินสอทรมานไหม เออนี่ไม่นั้นพอเอาเอากระต่าย ใช้กระต่ายขูดมะพร้าว โอ้โห คนเราไอ้อีกาบินอยู่ เฮ้ย ใช่พี่ เอาตายมาทำ

อ๋อไม่สาวน้อย อ๋อ อันนี้อ๋อ นี่ปามีตำแหน่งมียศนะเนี่ย เออไม่ได้แล้วนะ อะไรเนี่ย

สาวน้อยตุ๊กตาไอ้อันนี้ ตุ๊กแก ตุ๊กแกร้อง เฮ้ยนี่มันตุ๊กแกนี่ ใช่

ท่าไอ้เข้ เฮ้ยขามันเล็กนิดเดียว เท่ากันได้ยังไง สี่ สี่ ว้าว ไอ้เข้ขาใหญ่ มาก เลย สี่ จะเท่า ได้ไงอะเท่าไอ้เข้มีกี่ขา ตุ๊กแกมีกี่ขา เท่ากันไหม ขาเท่ากันจริงๆด้วยก็มีอันนี้ออกมา จริงเลย อันนี้งูปากเป็ด

แหกแขนให้กว้างแล้วเอาทิงเจอราด เออ มีดบาด
เจอราด โอ้ บอดบอดนะดิ ไม่รู้ทำยังไง ตาบอดสิ

นี่งู ยังไม่ได้ถาม แหกแหกให้
มีอะไรพี่ เอองูกัด นี่งูถ้างูกัดอะ
งูกัดที่ขาเนี่ยเราจะทำไงปฐมพยาบาลไง
งูกัดที่ขา เอาเชือกรัดต้นขาให้แน่น อะ

โอ้โหอันนี้รู้ งูกัดที่เอว ได้
เอาเชือกรัดเอวให้แน่นกันพิษแล่นขึ้นสู่หัวใจ

เอาเชือกรัดต้นแขนให้ได้กันพิษแรกเข้าสู่หัวใจ

กันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
เที่ยวป่า อะไปเที่ยวป่าได้ได้ธรรมชาติ
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยไงใช่ ไหม ไป ตัวเปล่าไม่ได้หรอกพวกเรา

แต่ถ้าเราตานิ่งกว่าเสือมันจะทำอะไรไม่ได้

เสืออยู่ตรงหน้า เราก็อยู่ตรงหน้า มองจ้องตามัน ค่อยๆถอดเสื้อผ้าออก เออ เฮ้ย

ถอดเสื้อ ออกที ละชิ้นช้าๆไม่ต้องรีบใช่ ไหม
ถอดกางเกงตาแต่ตามองมันอยู่นะ
ยาละในได้ ถอดทีละชิ้น หมดละ

ปั๊บ ย่อนั่งนะปั๊บพอสุดเท่านั้นแหละ

นะ มันก็แล้วอย่างนี้ต้องเตรียมอะไรบ้างพี่

อุปกรณ์เดินป่าชนิดใดเนี่ยนะที่มันราคา

พอได้ยินโจทย์คำถามที่ต้องเรียงลำดับราคาคืออุปกรณ์เดินป่า
คุณครูลินของเราถึงกับหน้าเสียเลยทีเดียว
งานนี้จะต้องมือเปล่ากลับบ้านหรือไม่
ช่วงหน้าสนุกแน่นอน